แล้วก็มาได้ประตูขึ้นนำก่อน หนึ่งศูนย์ ครับ
นาทีที่ ยี่สิบหก จากสุพนัทเหมือนตานะครับหลุดจากกับดักล้ำหน้าลูกนี้แล้วยิงเข้าไป
จากจังหวะแฮนดบอลของราชบุรีแล้วก็เป็นอันเดรสตูนเยสนะครับ
สังหารไม่ยากไม่พลาดครับก็ สองศูนย์ ในครึ่งแรกขึ้นนำนะครับ
จากนั้นครับครึ่งหลังบุรีรำรัวเป็นชุดเลยครับนาทีที่ห้าสิบสอง
แนวรับของทีมเยือนนั้นสกัดไม่ขาดนะครับในจังหวะนี้
เปิดเข้าไปแล้วเนี่ยสกัดมาเหมือนตั้งให้ยิงเลยครับ
รัตนากรใหม่คามิวิ่งเข้ามายิงสวนเปี้ยงเดียวเข้าไปครับ
บุรีรัมย์นำห่าง สามศูนย์ นาทีที่ ห้าสิบห้า ครับ
สุปโชคสารชาติยิงไกลอย่างเด็ดขาดครับช่วยให้ทีมปราสาทสายฟ้านำห่างถึงสี่
ประตูต่อศูนย์จากจังหวะนี้สวยจริงๆครับ หมดสิทธิ์รับเลยครับลูกนี้
ช่วงทดเจ็บนาทีแรกนะครับคุณผู้ชมครับเท่านั้นไม่พอยังมีอีก
เพราะว่านรึบดินนะครับเติมขึ้นมายิงเสียบมุมไกลเข้าไปเป็นห้าต่อศูนย์
นานๆจะมายิงทีแต่ยิงลูกนี้สวยจริงๆครับ
และก่อนหมดเวลาคุณผู้ชมครับ นาเซอร์บาราซิตนะครับ
หลุดเข้าไปยิงลูกนี้ฝังครับให้กับบุรีรำนั้นชนะไปแบบเด็ดขาดจริงๆ
หกประตูต่อศูนย์เก็บเพิ่มเป็นสี่สิบเจ็ดคะแนนยึดจากฝูงอย่างเหนียวแน่นนะครับ
ผลคู่อื่นกันบ้างนะครับคุณผู้ชมครับพีทีประจวบชนะแบงคอกยูเนเต็ดหนึ่งประตูศูนย์
ชัยนาธอนบิลครับแพ้ให้กับสมุทรประการซิตี้ไปสองประตูต่อสามนะครับ